เรื่องนี้ก่อนพี่น้องชาวชุมพรไปเจอเสือปลาเคยเห็นไหมครับ
มันเป็นสัตว์หายากแล้วนะเป็นเจอเสือปลาแล้วก็จะเอาไปปล่อยป่า
แต่ปรากฏว่าเรื่องจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องดี
มันไม่ง่ายแบบนั้นฮะสำหรับการจะเอาเสือปลาไปปล่อยในป่าครับ
มันเหมือนกับแมวเลยนะครับผม ไม่รู้มันจะไปไหวหรือเปล่า
ดูครับ น่าอ่าน เหมือนกับแมวเลย เรียกว่าแมวป่านะครับ
ใครที่ไม่รู้จัก ถ้าไม่รอดจะ จับไหม ไปเร็วไปเร็ว กลับบ้านกลับบ้าน จับ

แมวป่าก็เหมือนแต่นี่คือเสือปลาครับคือผู้ชายชาวชุมพรเนี่ยถ่ายคลิปขณะเอาเจ้าเสือปลาเนี่ยนะฮะจะไปไปปล่อยป่านะครับ
กลับไปดูเออมันยังอยู่ที่เดิมว่ะเพราะว่ามันเจ็บครับ
มันเจ็บที่ขาจริงจริงครับคุณผู้ชมฮะ พี่น้องคู่นี้เลยตัดสินใจอุ้มเจ้าเสือปลาเนี่ย
กลับมาบ้านก่อนแล้วไปเลี้ยงไว้ในล้าวไก่ให้น้ำเอาปลาทูสดให้มันกินนะครับ
แล้วก็โทรประสานเจ้าหน้าที่อุทยานกระทั่งมีเจ้าหน้าที่เนี่ยรับเรื่อง
แล้วก็มารับเจ้าเสือปลาตัวนี้เนี่ยไปรักษาอาการบาดเจ็บของมันนะฮะ
หลังจากคลิปนี้นะครับถูกโพสต์ออกไปในโลกโซเชียลนะฮะ
ไม่ถึงวันยอดวิวแตะแปดล้านเนี่ยคนทำดีนะฮะ
ทุกคนเข้ามาชื่นชมพี่น้องคู่นี้นะครับที่ช่วยเสือปลานะครับ
ไม่งั้นเนี่ยโอกาสตายเนี่ยสูงครับนะฮะ
เอาไปอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้ก็จิตใจดีเหมือนกัน
แต่ว่าเสียงแตกนี่ฮะผู้ชายคนนี้ครับ
ต้องการช่วยแมวตัวหนึ่งแมวอยู่ไหนแมวอยู่ไหน
นู่น แล้วขึ้นไปยังไงมันหนีหมา
ไออารามตกใจมันวิ่งพลวดขึ้นไปลงไม่ได้
โอ้ เออลงไม่ได้นะฮะ
แต่ว่าเรื่องนี้มันก็มีคำติกับคำชมพอกันทำไมล่ะ
ลองลองดูภาพก่อน นี่ไง
เฮ้ยแล้วแมวมันเป็นอะไรไหมอะ เฮ้ยมันกระแทกน้ำเลยนะ

ต้นมะพร้าวลำต้นมันฟาดแมวด้วยหรือเปล่านะฮะ
คือคนก็คิดกันไปต่างนานานะครับนี่แหละ
แต่หลังจากนั้นคลิปนี้ก็ถูกชาวเน็ตวิจารณ์
เสียงแตกคนที่เป็นธาตุแมวก็ดูจะไม่ค่อยพอใจ
บอกว่าเชื่อว่าลูกแมวมันน่าจะลงมาได้เอง
ไม่ควรใช้เลื่อยยนไปตัดต้นมะพร้าวแบบนั้น
อ้าวนั่นก็ความเห็นหนึ่งขณะคนโพสต์นะครับ
ยืนยันบอกว่าแมวปลอดภัยนะเห็นลูกแมวมาอยู่บนยอดมะพร้าวนานแล้ว
แล้วแดดมันร้อนก็เลยกลัวว่ามันจะเป็นอันตราย
แต่บรรดาธาตุแมวก็ยืนยืนยันอีกว่าแมวตากแดดได้เป็นวันนะฮะ
นี่ถ้าเขาไม่ช่วยก็คงจะด่าอีกแหละ

ถ้าไม่ช่วยก็คงจะด่ากับผมผมเดาไว้นะ
เขาบอกว่าโอ๊ยแมวมันทนได้เวลาขึ้นไปเล่นบนหลังคา
มันอยู่ได้เป็นวันแล้วก็ลูกแมวในคลิปที่มันไม่ลงมา
น่าจะเป็นเพราะว่ามันยังรู้สึกไม่ปลอดภัยมากกว่า
แน่นอน ดีแหละ เออ แม่

มาดูแล้วหวาดเสียวแทนเจ้าแมวน้อยนั้น